คุณสืบสกุลถามคุณสืบสกุลถามคุณผู้ชมด้วยคุณใส่รองเท้าแตะไหม
ผมก็ใส่สิ รองเท้าแตะคนทุกคนก็น่าจะใส่ใส่ปกติใช่ไหม
นี่ไงคือเมื่อวานนี้ค่ะมันกลายมาเป็นดราม่าแล้วมันก็เกิดกระแสใส่รองเท้าแตะแล้วไง
หนึ่งในนั้นคือรองเท้าแตะค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้ดราม่ามาก เดี๋ยวไปดูคอนเทนต์ที่เขาทำกันก่อนค่ะ
อย่าไปสนใจความสบายของตัวเองตลอดครับ สนใจความสบายของคนอื่นบ้าง
เช่นความสบายตาของคนอื่นอะตอนที่เขามองลงมาโอ้โหเล็บ อำที่เป่งเลย
เพื่อนๆช่วยผมคอมเมนต์มาด้วยว่าทำไมคนชอบใส่จังรองเท้าแตะ
คือผมยังยังมองมองมองไม่เห็นว่าแบบมันดีตรงไหนรองเท้าแตะ
อันนี้เพื่อนๆต้องช่วยผมครับ โอ้โหเนี่ยค่ะคือเหตุผลของเขา
ครับมันก็มุมมองของเขา เป็นไปได้นะ ใช่ค่ะ
คือคนเราจะใส่รองเท้าแตะมันเผยเท้าทั้งเท้า
เห็นนิ้วเท้า เห็นนิ้วเท้าเห็นอะไรแล้วเขาบอกว่าบางคนสกปรกไง
ใช่ค่ะเห็นเล็บดำคือเขาก็ทำหน้าตาขยะแขยง
ทีนี้คุณผู้ชมในคลิปนี้ในคอนเทนต์นี้
เขาพูดถึงเรื่องของการแต่งตัวที่มันไม่เข้ากัน
พอไปวิจารณ์แรงกับคนที่ใส่รองเท้าแตะแล้วเนี่ยค่ะ
บอกว่าจะใส่รองเท้าแตะแล้วเจ้าตัวก็เลยตอบกลับไป
บอกว่าใส่ไปเลยครับอย่าให้ผมเจอนะ
เพราะผมจะใส่จอแดนเข้าไปถีบหน้า

มันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยคนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะ
เมืองไทยก็เป็นเมืองร้อนรองเท้าแตะมันใส่สบาย

อันนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วพระมหาภัยวันก็โพสต์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
คือโพสต์เป็นบทสนทนาค่ะ

ส่วนโยมก็สบายตาคนอื่นหรอครับหลวงพี่
อาตมาก็ตอบว่าสบายทีนเรานี่แหละโยมเอ้ย
ทีนี้คุณผู้ชมพอมันกลายมาเป็นประเด็นเนี่ยนะคะ

วิจารณ์กันว่ามันเป็นการดูถูกรสนิยมหรือเปล่า

แล้วก็มีการลบคลิปต้นเรื่องแล้ว

ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อความรู้สึกของทุกท่าน
ผมขอน้องรับความผิดพลาดนี้

ผมขอโทษทุกคนจากใจจริง
ครับเนี่ยคนก็เลยคอมเมนต์

นักแสดงนี่แหละค่ะเข้ามาคอมเมนต์ต่อท้าย

อย่ามาดูถูกรองเท้าแตะของคนอื่นเขา

รองเท้าแพงใช่ว่าจะใส่ดีเสมอไป
คนก็ไปกดไลค์ดูสิเห็นไหม
เป็นว่าถ้าคุณจะพูดถึงเรื่องการใส่รองเท้าแตะนะ
อย่าไปเหมือนใช้ถ้อยคำหรือว่าวิธีการพูด

ถ้าคุณจะเตือนการใส่รองเท้าแตะคุณต้องบอกว่าอ้าวใส่ได้นะ
แต่ว่าต้องใส่ให้ถูกการะเทศะให้ถูกสถานที่
แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับดูแลสุขอนามัย

ด้วยความเป็นห่วงนะฮะแต่ว่าถ้าอย่าใส่นะ
เออมันอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
เพราะว่ารองเท้าแตะมันใส่สบายแล้วก็มันทุกคนใส่